หนุ่มหล่อคนนี้กันหน่อยนะคะสำหรับน้องก๊อตอิทธิพัฒน์นั่นเองค่ะ
แฟนบอกว่าเฮ้ยปีนี้น้องอายุเข้ายี่สิบห้าเบนเจอร์เพศแล้ว
ถ้าใครเชื่อบอกว่าอาเบนเจอร์เพศอาจจะเกิดเหตุร้ายหรือไม่ก็อาจจะเป็นดีไปเลยก็ได้
หลายคนเป็นห่วงน้องก๊อตนะคะส่วนตัวน้องก๊อตเองบอกว่า
ไม่ห่วงแล้วไม่กังวลเรื่องเบนเจอร์เพศค่ะ
เพราะว่าเชื่อว่าระวังตัวเองอย่างดีเลย
อีกทั้งเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเจอเรื่องหนักหน่วงมาเยอะแล้ว
ก็เลยขอใช้ร่มกาสวพัฒน์เป็นที่พึ่ง
ทดแทนพระคุณคุณพ่อคุณแม่ไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะ
ซึ่งในปีนี้ค่ะน้องก๊อตเองก็ถือว่าเป็นปีที่ดีแหละและ
จะตั้งใจทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ค่ะ เราบวชแล้ว อันนี้มันเป็นความเชื่อเนาะแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งนี้มันเป็นอะไรที่เราตั้งใจมาตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าเฮ้ยก่อนยี่สิบห้าหรือว่าจะยี่
เราจะบวชเพื่อให้ครอบครัวอะไรอย่างนี้เราบวชชิงบวชก่อนเลยยี่สิบสี่เราบวชเลย
เราปิดกล้องปุ๊บเราไปบวชเลยใช่
แล้วเสร็จปุ๊บกลับมาก็เอองานออกมาก็ดี
มีกระแสนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ก็
แล้วพอมันเข้ามายี่สิบห้าเรารู้สึกรู้สึกว่า

ต่อจากนี้ไปขอให้มันเป็นสิ่งดีแล้วกัน
ผมคิดว่ายี่สิบสี่ผมว่าหนักแล้ว
ผมว่ามันเหมือนเป็นเขาเรียกนะฟาดเคาะไปแล้ว
ยี่สิบสี่ผมว่าผมหนักไปแล้ว

เราคิดดีทำดีมีแต่สิ่งดีเข้ามาแน่นอนนะคะ

น้องก๊อตบอกว่าตอนนี้อาการก็ยังทรงอยู่นะคะ

มีคุณแม่แล้วก็ลูกช่วยกันดูแลค่ะ
บอกเลยว่าทางครอบครัวตอนนี้ก็ยังกำลังใจดีอยู่ค่ะ
ก็คือคงที่ ไม่

สภาพร่างกายโอเคแข็งแรง
แต่ก็ต้อง มีคุณหมอดูแล

ณตอนนี้ก็คือเราก็แค่ทำทุกอย่างให้มันดีที่สุด

แค่นั้นผมว่าก็ น่าจะพอแล้ว
เป็นกำลังใจให้หนุ่มก๊อตและครอบครัวด้วยนะคะ